โอ้โหอาหารเมนูมากมายหลากหลายจากหลายชาติ
ก็วันนี้วันอาหารโลกยังไงล่ะคะคุณผู้ชม
รุณสวัสดิ์ค่ะต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
คุณผู้ชมเพราะว่าอาหารเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นปัจจัยสี่ที่

เชื่อว่าหลายคนวันนี้คงจะตื่นเต้นแล้วนะคะที่จะ
อยากรู้ว่าวันนี้อากาศจะร้อนจะฝนหรือว่าจะหนาวกันแน่
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ถือว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว
แต่ขณะเดียวกันนะคะก่อนที่จะหนาวเนี่ย
ช่วงนี้อากาศเนี่ยมันก็มีทั้งร้อนมีทั้งฝนด้วย
ตรวจสอบอุณหภูมิกันก่อนแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
เห็นพื้นที่สีเหลืองสีส้มแบบนี้หลายคนเอ๊ะกังวลว่าร้อนหรือเปล่า
นี่ตรวจสอบจากโมเดลอากาศนะคะกรุงเทพมหานคร
เช้านี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าองศาเซลเซียส
เชียงใหม่เชียงรายอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสเป็นอุณหภูมิพื้นราบนะคะ
ถ้าหากยอดดอยยอดภูก็จะอุณหภูมิลดต่ำลงมากกว่านี้
ดูแล้วสบายสบายเหมือนเปิดแอร์เลยค่ะแต่ถ้าหากว่า
สายเที่ยงเที่ยงบ่ายมาแล้วอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น
กรุงเทพมหานคร ยี่สิบเก้า องศา
คุณผู้ชม ยี่สิบเก้า องศานี่คือเป็นการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณนี้
เพราะฉะนั้นนะคะหลายคนอาจจะเตรียมดีใจแล้วก็พกเสื้อกันไปได้เลยว่า
วันนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วจริงนะคะ
ขณะเดียวกันนะคะเรื่องของความร้อนก็อาจจะมีมากหน่อยช่วงสายหรือว่าช่วงเที่ยง
แต่พอคล้อยบ่ายไปแล้วค่ะอาจจะเป็นถึงช่วงเย็นนะคะ
ฝนอาจจะตกได้ในบางพื้นที่เพราะฉะนั้นลมหนาวที่เกิดขึ้น
ความเย็นที่รู้สึกได้เนี่ยอาจจะเป็นความเย็นจากฝนก็เป็นได้
แล้วก็ความเย็นที่เกิดจากอุณหภูมิลดลงค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีลมตะวันออกพัดมา
ขณะเดียวกันก็ยังมีมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือ
อีสานตอนบนรวมถึงภาคกลางตอนบน
ทำให้ฝนตกไม่ได้เยอะมากมายนะคะ
แต่ว่าที่ต้องเฝ้าระวังคือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตอนล่าง

ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็
มีลมบางแห่งที่ลมแรงด้วยนะคะแล้วก็ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังงดเดินเรือในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองและกันด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ
ส่วนเช้านี้ใครกำลังดูข่าวไปด้วยนะคะหาอะไรรับประทานไปด้วยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ใครที่ยังไม่ทานข้าวอย่าลืมวันนี้ทานข้าวกันหน่อยถือว่าต้อนรับวันอาหารโลกแล้วกันเป็นวันที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เรารณรงค์ตระหนักถึงเรื่องของการขาดแคลนอาหารนั่นเองนะคะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเช้านี้แล้วกันดิฉันสั่งต้มยำเอาไว้เดี๋ยวเชฟคงจะมาเสิร์ฟเพราะว่าต้มยำมันช่วยดูแลเรื่องสุขภาพด้วย อาหารน่าทานจริงๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ก็มีอะไรมายั่วตลอดตั้งแต่แม่ลาปลาเผาไปหมดเลย